วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปส่องนางร้ายตัวแม่หน่อยดีกว่า

แต่มาคราวนี้บอกเลยว่าเป็นลีลาการออกกำลังกายที่ไม่ธรรมดา
จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง
ถ้าจะร้ายก็ร้ายแบบพี่กิ๊กสุวัจนีก็แล้วกัน
ซุปเปอร์มัมลูกสามคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ

แต่นอกจอนี่แอดเวนเจอร์
ลุยเต็มที่กิจกรรมแน่นเวอร์เบอร์นี้เลยค่ะ

ลีลาไม่ธรรมดา

Boom, boom.

ช่วงล่างยังอยู่ดีนะแม่นะ

ส่งท้ายที่เรื่องเต้นเด่นกว่าใคร

เหมือนกันนะคะ ร้ายแค่ในจอนะคะชีวิตจริงเนี่ยอุ้ยรีแลกซ์มากเลยแล้วก็เอ็นเตอร์เทนทุกกิจกรรม